เอาไปดูตำรวจกำลังหาสาเหตุการตาย
การตายที่แปลก
ชายชาวรัสเซียคนนี้
ตอนแรกสุดก่อนจะเป็นศพในนี้นะ

ไปนั่งสมาธิในสระน้ำครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมน้ำแข็งฟังไม่ผิดฮะ นั่งลงจมลงไป เออ เสียชีวิตครับ นั่งแช่น้ำอย่างนี้หรอ
ตำรวจภูทรฉลองเข้าตรวจสอบศพของนายอีวานคีฟอีวานโอลิโกวิช
เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียอายุยี่สิบสามปี
นอนตะแคงจมน้ำอยู่ในสระลึกสักสองเมตรได้คุณผู้ชม
ในหมู่บ้านหรูเป็นหมู่บ้านสไตล์ภูวิลล่าครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้

กางเกงขาสั้นสีดำนะครับแล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายวางอยู่บนโต๊ะนะครับริมสระน้ำที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เบื้องต้นตำรวจมอบหมายให้กู้ภัยนะส่งศพไปชนะสูตรนะครับ
ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแล้วก็ประสานสถานทูตรัสเซีย

นายอนักภูมินรงค์นะครับเขาเป็นช่างดูแลหมู่บ้านนี้
มาเจอศพเป็นคนแรกเล่าบอกว่า
นายคนนี้นะนายโอลิโกวิชเนี่ยนะมักจะชอบดำน้ำ
ดำแบบดำไปติดอยู่กับพื้นสระว่ายน้ำข้างล่างอะ
แล้วก่อนเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้า
ก็เห็นเขาว่ายน้ำปกติอยู่นะ
แล้วก็ทำท่านั่งสมาธิอยู่ใต้น้ำ

พี่เขาบอกแล้วสักพักก็ขึ้นมานอนอาบแดดนะครับ
แล้วก็ลงไปในน้ำทำแบบเดิมอีกวนไปวนมา
พี่ช่างทำธุระกลับมาปั๊บก็เห็นนายคนนี้อยู่ในท่าเดิม
ก็คิดว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ
ก็เลยแจ้งไปยังกรรมการหมู่บ้านมาดู
อ้าวเสียชีวิตแล้วจริงครับ